มันเป็นอะไรที่แบบติดใจมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
เฮ้ยทำไมลูกเธอเรียนนาฏศิลป์เต้นกินรำกินหรอ

แต่แบบเหมือนต้องการให้คนอื่นอะเห็นว่า

ก็เลยพิสูจน์ด้วยการเรียนให้จบ
ซึ่งงานตรงนี้มันมันบ่งบอกว่า
อาชีพเนี้ยมันสามารถเลี้ยงครอบครัวได้

ซึ่งต่างชาติกลับรู้สึกชื่นชมกับอาชีพนี้ของเรามาก
อยากให้คิดและเปลี่ยนมุมมองกันใหม่
จริงแล้วมันเป็นรากเหง้าของบ้านเรานะ

อยากมาเห็นอยากมาแบบชื่นชม
ทำไมคนไทยถึงไม่มองว่ามันมีเกียรติล่ะ

ของเจี๊ยบเองก็คือจะตื่นปกติอยู่แล้ว ตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตีสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องตื่นแล้ว
ทำอะไรธุระส่วนตัวเสร็จเราก็แต่งหน้าแต่งหน้ารำ
มันต้องแต่งเข้มเข้มกว่าปกติทั่วไป
ต้องแต่งหน้าเองเป็นทำเองทุกอย่าง
โมงอะเราต้องออกจากที่นี่เพราะกว่าจะไปถึงถ้าเป็นวันธรรมดาอย่างเงี้ย

ก็คงจะเป็นเย็บให้เนียบที่สุด
ดูดีอะในชุดในชุดรูปร่างของตัวพระของเขา
เวลาเข้าห้องน้ำก็ลำบากแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันลำบากตอนที่เราต้องเสียเวลามากกว่า
เสียเวลาถอดทีละชิ้นทีละชิ้นก็จะเหลือแค่เสื้อไว้
เราจะถอดช่วงล่างทั้งหมดออก
ชุดจะบ่งบอกว่าอันนี้ผ้าห่มก็จะเป็นตัวนางมีผ้านุ่ง
ส่วนตัวพาก็จะเป็นเสื้อแล้วก็มีกางเกง
ก็จะมีห้อยหน้าห้อยข้างก็จะบ่งบอกถึงตัวเป็นตัวพระ
คือทุกคนจะต้องเตรียมของกินน้ำทุกสิ่งทุกอย่างไปตั้งแต่ตอนเช้าเลย
เพราะว่าถ้าเกิดจะไปหาซื้อที่นู่นมันก็จะค่อนข้างแพงกว่าละแวกแถวๆนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถตู้นี้นะคะ แล้วก็ไปทำงานกันที่พระพรหมเอราวัณ
ต้องทำยังไงถึงจะอยากเข้ามาทำตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ต้องติดต่อที่คณะแต่ละคณะอะค่ะ เขาจะมีการรับสมัครอยู่เรื่อยๆแหละค่ะ
แต่ละคณะก็มีเกณฑ์ของเขาแตกต่างกันไป
แต่สำหรับของคณะพี่ก็คือหนึ่งเลยก็คือต้องรำเป็นรำสวย
แล้วก็รูปร่างหน้าตาต้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของหัวหน้าค่ะ
แล้วก็ถึงจะให้ข้างในมูลนิธิท่านคัดกรองอีกทีหนึ่ง
ก็ไม่จำเป็นนะคะ ถ้าคุณรำสวย รูปร่างหน้าตาดีรำสวย
ผ่านในเกณฑ์ของเขา เขาก็รับค่ะ

เคยมีเคสคนในคณะที่
แบบมีปัญหากับลูกจ้างแล้วทางโรงเรียนมีมีการจัดการยังไง ก็มี

ก็จะบอกว่าเอออ้วนไปแล้วนะ ให้ลดลงภายในกี่เดือน
ถ้าถึงเวลากำหนดแล้วมาดูกัน
ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เขาตกลง
ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งเลเวลหนึ่งว่า
จะให้พักงานไปกี่เดือน

ขั้นตอนการรำแก้บนใช่ไหมคะอ่า

คือที่จะออกไปรำแก้บนให้ลูกค้าได้ก็ต่อเมื่อ
ลูกค้าเดินมาหารามที่โต๊ะนะคะ

ดนตรีก็จะตีขึ้นมา
แล้วพี่ที่เป็นนางรำก็จะร้องเชื้อ

แล้วเราก็จะบอกว่าเอ่อเจ้าภาพเขาได้มาบน

เจ้าภาพเขาไม่สามารถมาได้
เพื่อนเขาหรือว่าเขาจะจ้างมาอย่างเงี้ยค่ะ

เราจะรำตั้งแต่แปดโมงเช้า
ถึง ห้าโมงเย็น

เพราะว่าที่นี่จะมีนางรำทั้งหมด สี่ คณะ

เขาจะให้เราเป็นรอบหนึ่งรอบที่เรารำเราจะได้แค่ ยี่สิบ บาทนะคะ
รายได้ของเราอะมันอยู่ที่เจ้าภาพมหารำในแต่ละวันจริงๆ
ถ้ามีเจ้าภาพหารำเยอะเราก็ได้เยอะ
ช่วงก่อนโควิด ได้เยอะสุดก็ประมาณ สองร้อย รอบแหละค่ะ
แต่ถ้าหลังจากที่เราเจอโควิดแล้ว
ตอนนี้เต็มที่ที่ได้ที่สุดก็ประมาณ สามสิบ รอบ
เราได้ผลกระทบแน่นอนเพราะว่าคนแทบจะไม่มีเลยมันน้อยมากๆ
มันกระทบไปหมดทั้งค่าบ้านค่ารถอะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่าย
ก็ลองไปขายของในตลาดตลาดก็ปิดอีก
ก็เลยทำอะไรไม่ได้ต้องอยู่นิ่งจริงๆ
เต็มที่เลยพี่พี่แค่ได้แค่สองเดือนก็ก็สาหัสแล้วแหละ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวพี่เองมันมีภาระไงภาระพี่เยอะ อ่า
เข้าห้องน้ำที่นี่ก็มีกฎต้องใช้เวลาเร็วที่สุด
ประมาณ ห้า นาทีเนี่ยต้องให้ได้
เพราะถ้าไม่ได้ลูกค้าเขารอนานกว่านี้ก็จะมีบ่น
ถ้าใส่ทั้งหัวทั้งยอดทั้งชฎานี้แล้วก็ชุด
แล้วเดินออกไปรามก็น่าจะประมาณสักสี่โลได้นะ
ร้าวที่แต่ต้นคอลงไปถึงหลังอะไรอย่างเงี้ย
มัน มันด้วยความมันหนักแล้วมันก็นานอะไรอย่างเงี้ย
เรารำอยู่ตรงนั้นอะประมาณครึ่งชั่วโมง
โดยที่เราไม่ได้พักออกมากินน้ำเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผลแล้ว
เริ่มปวดคอ เริ่มปวดหลัง
บางคนถึงขนาดต้องไปพบหมอ มันปวดร้าวไปนานเรื้อรังอะค่ะ
ก็จะต้องไปพบหมอแล้วก็กินยา แต่ก็ต้องอดทนค่ะ
ปัญหาสุขภาพ ถ้าจะพูดถึงตอนนี้ดีดีมากๆ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้จุดธูปเหมือนสมัยก่อน
ถ้าเป็นสมัยก่อนอะ มันจะเป็นควันธูปไงพวกพี่ก็ต้องสูดดมไปตลอด
ทุกคนที่ทำงานในนี้มันก็จะเป็นปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับสูดดมควันเนี่ยแหละ
ไหนจะควันรถใช่ปะแล้วไหนจะแบบไอ้กลิ่นธูปที่เราต้องสัมผัสตลอดเวลา
แต่ตอนนี้คือตั้งแต่ยกเลิกทุกคนก็สุขภาพดีขึ้นไม่เจ็บป่วยแบบเหมือนแต่ก่อนแล้วป่วยน้อยลง
ปาฏิหาริย์เหรอ ถ้าปาฏิหาริย์ก็คงจะเป็นในเคสที่มีรถพุ่งมาตอนนี้พวกพี่รำอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ
ก็จะแบบไม่มีใครได้เป็นอะไรเลยนะ แล้วก็อย่างเคสที่มันมีวางระเบิดในวันนั้น
คือนางรำอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครเป็นอะไรเหมือนกัน อันนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะ
แต่พี่ก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นปาฏิหาริย์เหมือนกัน
เสน่ห์ของอาชีพนางรำอันดับแรกที่คนมองก็จะเป็นความสวยของชุด รูปร่างหน้าตาการแต่งหน้าของเรา
ถ้าเราแต่งออกมาสวยเป๊ะทุกอย่าง มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
แล้วก็การไล่รำจริงๆแล้วอาชีพเนี้ยต้องฝึกรำแค่ถ้าอดทนฝึกตั้งวงให้สวย จีบให้เป็นรำให้ถูกต้อง
ย่อให้สวยให้อ่อนช้อยได้ อดทนตรงนี้ได้ ฝึกตรงนี้ได้ นั่นคือเสน่ห์ของมัน
การเรียนนาฏศิลป์เนี่ยมันต่อยอดได้หลาย ๆ แบบนะ
หนึ่งเลยจริงๆเรียนนาฏศิลป์น่ะเขาก็ต้องการให้ไปเป็นครูอยู่แล้ว
ไปเป็นครูสอนวัฒนธรรมของเรา รากเหง้าของเราก็คือทุกอย่างที่เป็นตัวตนของเรา
มันแตกได้อีกหลายสาขา เราเรียนนาฏศิลป์มาเราอาจจะไปเก่งบัลเล่ต์แจ๊สแดนซ์เอ่อ
ร้องดนตรีสากลคือมันมีทุกอย่างอยู่ในครบวงจรของนาฏศิลป์
คำว่านาฏศิลป์มันกว้างอะมันไม่ใช่แค่รำไทยอย่างเดียวหรือดนตรีไทยอย่างเดียว
อยากให้มองลึกๆหรือว่ามองกว้างๆมากกว่า
โปรดติดตามตอนต่อไป